สวัสดีครับได้เวลาติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
เจาะทุกประเด็นครบทุกข่าวสารในค่ำคืนนี้

คุณผู้ชมครับเรามาเตือนภัยกันก่อนนะครับ

ซึ่งอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ
รถบรรทุกน้ำมันเฉียวชนรถจักรยานยนต์
เหตุการณ์นี้มีผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต

หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ฮาเล่ไปเที่ยววังน้ำเขียว

และเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลด
เพราะว่าผู้ขับขี่นั้นเสียชีวิตนะครับ
อกจากนี้ยังมีอีกหลายเหตุในหลายพื้นที่
ติดตามได้จากรวมประเด็นอุบัติเหตุกันครับ เริ่มที่สังคมออนไลน์แชร์คลิปเฉียดตายรถพ่วง สิบแปด ล้อบรรทุกน้ำมันขับ
มา แล้วเฉี่ยวชนหญิงคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่ด้านหน้า จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ทราบชื่อคือนางน้ำทิพย์ทรัพย์พิพัฒนาอายุ ห้าสิบหก ปี เหตุเกิดบนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชลบุรีขาเข้าพัทยา

เพราะตอนที่ถูกชนร่างของนางน้ำทิพย์

หากตกหน้ารถพ่วงคงถูกเหยียบซ้ำจนเสียชีวิต

หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวที่วังน้ำเขียว
เสียหลักแหกโค้งพุ่งลงข้างทางเสียชีวิตคาที่
เหตุเกิดบริเวณถนนสาย สามศูนย์สี่ ขาเข้าสู่ตัวเมือง
บ้านศิลางามตะบนวังน้ำเขียว
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายนิรุธพระกลางอายุ สี่สิบ ปี
ส่วนสาเหตุคาดว่านายนิรุธไม่ชินเส้นทาง
เพราะบริเวณดังกล่าวเป็นทางโค้งลงจากเขา
ประกอบกับขี่มาด้วยความเร็วและถนนลื่น

รถเก๋งเสียหลักพุ่งชนกลางรถบรรทุก
ทำให้คนที่นั่งอยู่ท้ายรถบรรทุกตกลงมาเสียชีวิตคาที่
ทราบชื่อคือนายภัยจิตศรีสมบูรณ์อายุห้าสิบเจ็ดปี

สอบสวนนายวรวิทย์ทองคำอายุสามสิบสามปี
คนขับรถเก๋งคู่กรณีทราบว่า

ประกอบกับมีรถหกล้อคู่กรณีหักหลบมา

ที่จังหวัดกรสินตายายขับรถซาเล้งพ่วงข้าง

ก่อนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล

ถนนถีนานนท์เขตเทศบาลเมืองกรสิน

มีรถสาเล้งขับมาทำให้หยุดรถไม่ทัน

ปิดท้ายที่จังหวัดเชียงใหม่นักท่องเที่ยวชาย

แท่งเหล็กยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรที่บรรทุกมา

คนขับจนเป็นรอยแตกขนาดใหญ่

ได้เจอกับป้ายวัดระดับความสูง

เกี่ยวกับป้ายแล้วถลายลงไปบนพื้นถนนจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น